มาพบกับน้องเฟื่องในช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะเจอกันกับเฟื่องในช่วงของสายตรวจโซเชียลค่ะ
มีเรื่องราวมาอัปเดตกันเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกความรักของแม่ค่ะเรียกได้ว่าไร้พรมแดนนะคะ
เพราะว่าแม้จะเป็นคนแม้จะเป็นสุนัข
มีเรื่องราวล่าสุดที่แชร์กันบนโลกโซเชียลเยอะนะคะ
แม่สุนัขที่โดนรถทับจนตาถลนเนี่ย
ดูอาการน่าจะไม่รอดแต่เป็นภาพที่กำลังคลานไปให้นมลูกน้อยนะคะ
ชาวเน็ตเห็นแล้วก็สงสารค่ะช่วยกันแห่บริจาคค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกแชร์อยู่ในเฟซบุ๊ก
พระมานิตถิติยาโนแห่งสำนักสงฆ์เขาวัวทองวดี
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่ง
ถูกรถกระบะของญาติโยมบริเวณใกล้สำนักสงฆ์
เหยียบทับจนลูกตาขวาถลนออกมานอกเบ้า
แต่ก็ยังกระเสือกกระสนนะคะมาให้นมลูกค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ

ขณะถ่ายคลิปไปก็ร้องไห้ไปค่ะ
ก็เลยขอรับบริจาคจากผู้ใจบุญ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ถูกแชร์ออกไปกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะคะ
แล้วก็มีผู้ให้ความช่วยเหลือโอนเงินบริจาคมาเป็นจำนวนมากค่ะ
บอกว่าสุนัขตัวนี้ที่ถูกรถชนตาถลน

แล้วก็ขอปิดระดมทุนรับบริจาค
เนื่องจากยอดเงินตอนนี้เพียงพอที่จะรักษาสุนัขให้หายเป็นปกติแล้วค่ะ
ให้ระวังมิจฉาชีพมาแอบอ้างโอนเงินเข้าบัญชีอื่น
เพราะเคสนี้พระมาณิชย์ทำเพียงคนเดียว
ไม่มีใครช่วยในการหอบฮิ้วน้องหมามาส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็พยายามติดต่อทางโทรศัพท์ไปยังพระมานิตนะคะ

ก็เลยสอบถามไปยังโรงพยาบาลสัตว์สุโขทัย
สุโขทัยที่หลวงพ่อลงใบเสร็จค่ารักษาไว้ค่ะ
ได้รับการเปิดเผยนะคะว่าสุนัขตัวนี้ยังต้องประเมินอาการวันต่อวัน
เนื่องจากบาดแผลค่อนข้างเยอะแล้วก็ศีรษะเนี่ยมีลักษณะเป็นโพรง
แต่เบื้องต้นยังดูร่าเริงแล้วก็กระดิกหางบ้างในบางเวลาค่ะ
นอกจากนี้หลวงพ่อมานิดก็ยังนำลูกของสุนัขตัวนี้นะคะมาฝากเลี้ยงร่วมด้วย
เพื่อให้ได้ดูดนมแม่ดังเช่นที่เคยดูดเป็นประจำ
ส่วนค่ารักษาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์ก็บอกว่า
สาเหตุที่ทีมข่าวติดต่อหลวงพ่อไม่ได้
จากหลวงพ่อมีปัญหาทางการได้ยินค่ะ

ซึ่งขณะหลวงพ่อนำน้องหมามารักษาเนี่ย
ใช้วิธีสื่อสารด้วยการพิมพ์ซะมากกว่าค่ะ
ขอบคุณน้ำใจชาวเน็ตด้วย นะคะ ที่ช่วยกันบริจาค ค่ะ อืม
ขอให้แม่หมาหายไวด้วยนะคะ